พูดถึงเรื่องการค้านะคะ แน่นอนการขนส่งก็เป็นสิ่งสำคัญ
เส้นทางสายไหมของจีนที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้

ซึ่งทางธนาคารกรุงเทพก็มองว่านี่แหละเป็นโอกาสของผู้ประกอบการไทย

เพราะเส้นทางสายไหมของจีนนี้จะเชื่อมต่อทั้งอาเซียนยุโรปนะคะแล้วก็จีนอีกด้วย
ให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นในการทั้งเดินทางแล้วก็ขนส่งสินค้านะคะ
ติดตามได้เลยจากรายงานค่ะ ธนาคารกรุงเทพจัดงานสัมมนา อนาคตความสัมพันธ์จีนไทย ภายใต้เส้นทางสายไหมทางทะเลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในโอกาสครบรอบ
แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนและไทย เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ เนื่องจากมองว่าเส้นทางสายไหมจะเป็นประโยชน์ต่อการค้าและการลงทุนในภูมิภาค
เพราะเส้นทางนี้จะเชื่อมโยงการเดินทางและขนส่งสินค้า
ระหว่างจีน อาเซียน และยุโรป ให้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น

มีเม็ดเงินลงทุนมูลค่า หนึ่งล้านหกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพื่อพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานตลอดเส้นทาง
และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
นอกจากนี้การรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน

เสริมศักยภาพให้ภูมิภาคอาเซียน
แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในเวทีโลก
และทั้งหมดนี้นะครับทางธุรกิจมีความสำคัญมาก
เพราะว่ามันหมายถึงเรื่องของภูมิทัศน์ทางธุรกิจที่กำลังจะเปลี่ยนไป
แล้วก็จะนำไปถึงเรื่องของการเปิดโอกาสทางธุรกิจ

สำหรับนักธุรกิจไทยเนี่ยก็ต้องติดตามเรื่องอย่างชัดเจนครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ
ฉวยโอกาสที่จีนจะมาลงทุนในแถวนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะสอดรับกับเมืองจีนที่มีนโยบายที่จะเอาคนจีนเนี่ยออกมาลงทุนในต่างประเทศให้มากขึ้น ปัจจุบันธนาคารกรุงเทพมี หก สาขาในจีน เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการที่กำลังรุกตลาดในภูมิภาค และสนับสนุนผู้ประกอบการ